รับชมได้ทุกวัย ที่บ้านของหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกคนมี
มีพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ นอกจากแฟนกับลูกแล้วทุกคนก็
มาสิบห้าสิบหกก็มาตรวจเจอโรคเบาหวาน
ไตก็เป็นไตวายระยะสุดท้าย
หมอก็ทำการเจาะคอให้แล้วก็ฟอกไตมาเรื่อยๆ
สาเหตุที่หนูตาบอดคือหนูเป็นเบาหวาน
น้ำตาลสูงสองร้อยกว่าแล้วก็ความดันก็สูง
จนส่งผลทำให้เส้นเลือดในตาเนี่ยมันแตก
ก็พังพืชบังตาจนสองปีนี้ก็คือมืดไปเลย
เคยทำเย็บผ้าได้เดือนประมาณ เจ็ดแปดพันบาท

เพราะจะต้องเอาเขาไปฟอกไตอีกวันเว้นวัน
ไปทีบางทีกลับมาไม่ถึงบ้านต้องแวะโรงพยาบาลอีก

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วย
ในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ

เพราะรายการของเราแจกกันง่ายครับเพียงแต่นักสู้ชีวิต
ของเราร้องเพลงให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงครบสิบเพลงรับไปเลยจากรายการของเรา หนึ่งล้าน บาท หนึ่งล้าน บาท นะครับเขาเรียกว่าเป็นยุทธการป่าล้อมเมืองของเรานะครับค่ะ
เริ่มจากรากย่าชาวบ้านชาวช่อง
ตอนนี้ลุกลามแม้กระทั่งคนที่เป็นระดับบริหารระดับสูง
คนที่เป็นนักแสดงเป็นศิลปินด้วยกันกับเรา
ก็ยังชมรายการของเรานะครับ
ก็ขอบคุณทุกการรับชมจริงเลยนะคะ
และวันนี้ค่ะผู้เข้าแข่งขันของเรานะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าเราลัดคิวให้เธอเป็นกรณีพิเศษค่ะ
เพราะว่าเคสของเธอเร่งด่วนจริง
เธอคนนี้ค่ะสมัยก่อนเธอเคยมองเห็นค่ะ
แต่ทุกวันนี้สายตาของเธอก็มองไม่เห็นแล้ว
และร่างกายของเธอก็ซุดโทรมลงไปมาก
คุณผู้ชมที่รักคะไปชมภาพเรื่องราวชีวิตของเธอกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเกวลีนามสกุลพวงศรีเงินค่ะ
ชื่อเล่นชื่อเกลอายุยี่สิบหกปีค่ะ
ที่บ้านของหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกคน
มีตัวหนูมีสามีของหนูแล้วก็มีแม่มีลูกชาย

พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ก็คือตากับยายค่ะ
นอกจากแฟนกับลูกแล้วทุกคนก็เป็นโรคหมดเลยค่ะ
เกิดมาก็ปกติดีค่ะ ประมาณสิบห้าสิบหก
ก็มาตรวจเจอโรคเบาหวานคือว่าไปปัสสาวะในห้องน้ำอย่างเงี้ย
แล้วมดมันตอมแม่เขาก็เลยพาไปตรวจน้ำตาลก็สามร้อยกว่า
แล้วก็หาหมอฉีดยามาเรื่อย
เมื่อปีหกศูนย์มามีน้องอีกคนหนึ่งท้องลูกคนที่สอง
ตั้งคันได้ห้าเดือนก็ไปนอนโรงพยาบาล

หมอก็เลยบอกว่าต้องยุติการตั้งคันโดยการเหน็บยาให้เพื่อให้เอาเด็กออกอย่างเงี้ย
พอหมอบอกว่าต้องเลือกอยู่ทางหนึ่งจะเอาแม่ไว้หรือลูกไว้
ก็คือให้เขาสองคนคุยกันตกลงกันว่าเอาแม่ไว้ก็เอาลูกออก
พอเอาเด็กออกแล้วก็มาเจาะค่าไตเจาะเลือด
ไตก็เป็นไตวายระยะสุดท้ายหมอก็ทำการเจาะคอให้แล้วก็ฟอกไตมาเรื่อยๆ
ตอนแรกก็รับไม่ได้ที่ว่าเป็นเยอะขนาดนี้
ท้อแล้วก็เคยบ่นว่าอยากตายเหมือนกันบางที
ผมชื่อจืดเป็นแฟนของเกล ตอนที่เกลเขาเป็นหนักตั้งท้องได้ห้าเดือน
ผมก็สงสารครับเพราะว่าผมก็หยุดงานไม่ได้เลย
เกลเขากลัวผมทิ้งแต่ผมสัญญาว่าผมจะไม่ทิ้งเขา
จนกว่าเราจะจากกันไปเพราะว่าผมรักเขาผมสงสารเขา
สาเหตุที่หนูตาบอดคือหนูเป็นเบาหวานน้ำตาลสูงสองร้อยกว่า
แล้วก็ความดันก็สูงจนส่งผลทำให้เส้นเลือดในตาเนี่ยมันแตก
ก็พังพืชบังตาจนสองปีนี้ก็คือมืดไปเลย
แรกหนูทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้หนูก็มาดู
คนที่เขาเป็นเหมือนเราเขาก็มีเขาก็ยังสู้

มีบ้านเรายังเดินได้อะไรได้
ชื่อนายม้วนจ่ายเคร่งครับ อายุ แปดสิบสาม ครับ

แฟนของลูกสาวก็เสียไปก็เลยไปไกลไม่ได้
อายุก็มากขึ้นก็เลยต้องหยุดค้าขาย
ปัจจุบันมีหนี้อยู่สองแสนกว่าครับ
ก็เอามาลงทุนใช้จ่ายในบ้านนี้ด้วย

ขาดทุนภัยแรงมันมีมามั่ง
ไม่ได้เท่าที่ควรนาก็นาเช่าเขา
แม่ใหญ่มีหัวใจโตมีเบาหวานมีความดัน
แล้วก็โรคเกาแล้วก็โรคกระเพาะค่ะ

ทั้งกลัวมันจะลำบากอะไรอย่างนี้

ตัวเราเป็นไงก็ช่างเถอะอายุเยอะแล้วเนอะ
ตอนแรกหมอบอกว่า
เส้นที่คอเนี่ยใช้ได้แค่สองเดือนเท่านั้น

แล้วก็เวลานอนฟอกไตอะ
เลือดบางทีก็ดูดไม่ออกมั่ง
มีปัญหาหลายอย่างเครื่องก็จะดัง

เคยทำเย็บผ้าได้เดือนประมาณ เจ็ดแปดพัน บาท

ฟอกไตอีกวันเว้นวัน
เส้นเลือดในตาแตกพังผืดมาบังตา

ไปหาหมอธรรมศาสตร์อยู่สามเดือน

ไงเย็บผ้านี่ก็ได้ไม่พอแต่ละวัน
ไปทีบางทีกลับมาไม่ถึงบ้าน
ก็เขาจะเหนื่อยเขาจะหมดแรงมา

ที่หนูมารายการร้องได้ให้ล้านนะคะ
หนูก็อยากได้เงินรางวัลตรงนี้
ไปทำเส้นจากคอตรงนี้
ที่มันเริ่มใช้ไม่ได้แล้วค่ะ

จำนวนสามหมื่นห้าพันบาทค่ะ
แล้วก็ของพ่อใหญ่กู้ทกศมาทำนา

นี่ก็ถือว่าเป็นอีกครอบครัวหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชม
ที่หนักหน่วงเอาการเลยค่ะคุณป่า
และในกรณีของคุณเกลนี่นะคะ

เป็นคนแรกในรายการของเราเลยที่

เดี๋ยวตอนเดินขึ้นมาจะต้องให้สามีคุณจืด

แต่เธอก็ยังคงมาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเรานะครับ
คุณเกลแสงสว่างแห่งความหวัง
ยังส่องอยู่เสมอแม้ตัวเธอจะอยู่ในโลกมืด

เชิญครับ และที่นั่งอยู่ตรงกลางระหว่างผมกับคุณเป๊กกี้ตอนนี้นะครับ
นักสู้ชีวิตคนล่าสุดของรายการของเราคุณเกล
ซ้ายมือของคุณเกลคือผมนะครับป่านุ่ม

และทางด้านขวามือของคุณเกลคือคุณเป๊กกี้

อย่างนี้ก่อน เริ่มมีปัญหากับสายตาเมื่อไหร่?
ประมาณสองปีได้แล้วค่ะ จากคนที่ ใช่ค่ะ ก็เห็นปกติ
แล้วต้องมาเป็นแบบนี้มันยากกับการทำใจไหมคะคุณเกล
ยากมากทำใจไม่ได้แต่ก็ ต้องพยายามทำใจ ค่ะ มัน

ตอนแรกเลยคือหนูเป็นเบาหวานตั้งแต่อายุสิบสี่สิบห้าค่ะ

แล้วก็ตอนแรกก็คือรักษาโดยการฉีดฉีดยา

ด้วยการงานแบบเราไปทำงานไกลอย่างนี้
ก็ช่วงนั้นก็คือมีคือว่ามีขาดยาบ้าง
แล้วก็ที่แตกคือว่าเส้นเลือดเนี่ยคือแบบความดันหนูสูงสองร้อยห้าสิบบาทตอนนั้นอะถ้าจำไม่ผิด
แล้วก็เบาหวานเกือบเกือบสี่ร้อยอะ

สู้กับพวกโรคต่างนี้มาตั้งแต่อายุ

คุณเกล มันลุมหลายอย่างมันเป็นหนักอยู่
เวลาท้อมันท้อเยอะไหมคะ?

เคยแบบท้อท้อจนว่าพรุ่งนี้จะไม่อยู่แล้วจะไปแล้ว

พอเช้ามาได้ยินเสียงลูกเรียกอย่างนี้
จะถามลูกโชกุนรักแม่เปล่า
บอกรักครับเขาก็จะหอมเรา

และสิ่งที่กลัวมากที่สุดก็เลยคือว่ากลัวแฟนทิ้ง
กลัวมากเลยคือเขาทิ้งเรา ค่ะ
ตอนนี้นะคุณเกลคุณแม่นั่งร้องไห้อยู่ระหว่างที่ดูคุณเกล
ถามคุณแม่หน่อยค่ะในวันที่ลูกสาวแย่ที่สุด
ในสายตาของคนเป็นแม่แย่ขนาดไหนคะแม่คะ
แย่จนไม่คิดว่าจะอยากอยู่เหมือนกัน
เห็นลูกเคยเห็นดีแล้วมานอนโรงพยาบาลบางทีไปเฝ้าคนนี้
กลับมาขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเนี่ย ร้องไห้ไปตลอด
ก่อนเข้าบ้านต้องเช็ดน้ำตาให้แห้ง
กลัวพ่อเห็นกลัวแม่เห็น
คุณแม่คะเคยคิดไหมว่าทำไมลูกเราต้องเป็นอะไรขนาดนี้ด้วย
เคยคิดว่าทำไมทุกสิ่งทุกอย่างทำไมมาอยู่ในครอบครัวหมด

เคยท้อท้อแบบว่า อยากจะทิ้งไปให้หมดเลยอยากจะตัดปัญหาไปเลย
มาย้อนคิดที่หลังว่า พ่อก็แก่แล้วแม่ก็แก่แล้ว
ถ้าเราไม่อยู่แล้วใครจะดูแลคนข้างหลัง
ไหนจะลูกก็จะเป็นอย่างนี้หลานก็ยังเล็กอยู่
คุณเกลก็ป่วยแม่ก็ล้า
ให้กำลังใจคุณเกลยังไงบ้างคะ?
ก็ บอกเกลสู้นะลูก
แม่ขนาดนี้แม่ยังต้องสู้เลย
เกลต้องสู้เพื่อแม่ สู้ให้ถึงที่สุด
จนฝ่าเราจะหมดหนทางต้องสู้ให้ที่สุดคุณเก ล
คุณเกลรู้สึกยังไงเวลาเห็นคุณแม่เหนื่อยคุณแม่ท้อ
บางทีมันหงุดหงิดกับตัวเองอะค่ะว่า
ช่วยเหลืออะไรครอบครัวไม่ได้ช่วยเหลืออะไรแม่ไม่ได้
ลูกก็เลี้ยงดูไม่ได้ มันหงุดหงิดไปหมด
เพราะอายุเราป่านี้แล้วแบบน่าจะเลี้ยงได้แล้วอะ
น่าจะดูแลเขาได้แล้วกลับเขาต้องมาเลี้ยงเรา
คู่ชีวิตเราล่ะคะเป็นยังไงบ้างสามี
นี่ก็ดีค่ะคือเขารับได้กับสิ่งที่หนูเป็นทุกอย่าง
ไม่เคยรังเกียจไม่เคยแบบบางทีพาเราไปตลาดนัด
หรือไปไหนอย่างนี้เจอเพื่อนเจอพวกอย่างนี้เขาก็ไม่อาย
สิ่งที่คุณเกลกลัวที่สุดก็คือกลัวคุณจืดทิ้ง

คุณจืดคะให้กำลังใจคุณเกลยังไง
ในช่วงเวลาที่ มันมันแย่แล้วมันโหดร้ายที่สุด
ก็ว่าเขาว่าไม่ให้เขาคิดมาก
ให้เขาสู้เพราะว่าผมเคยพูดเคยพูดเขาว่าผมสัญญาเขาว่าผมจะไม่ทิ้งเขา
แล้วผมก็ไม่ทิ้ง เพราะว่าจนฝ่าจนฝ่าที่ว่า ตายจากกันครับ
ยังไงก็ไม่ทิ้ง จนกว่าจะสิ้นลมหายใจกันไปข้างหนึ่ง ไม่ทิ้ง

ทุกวันนี้ต้องดูแลอะไรภรรยาบ้างคะภรรยามองไม่เห็นแล้วด้วย
ก็คอยจุงเขาไปกินข้าวอาบน้ำ ไปเดินเล่นอย่างนี้ไม่ให้เขาคิดมากไง
มีสักแวบหนึ่งไหมคะในใจคุณจืดที่คิดจะทิ้งไป

งั้นวันนี้คุณจืดพูดกับคุณเกลได้ไหมรบกวนคุณจืดเดินขึ้นมาอีกรอบนึงได้ไหมคะ

อยากให้มาบอกใกล้อยากให้จับมือกันไว้
เพราะว่าเนื่องด้วยสายตาของคุณเกลเนี่ยมองไม่เห็นแล้วด้วย
อยากให้สัมผัสกับทางร่างกายจับไว้ทั้งสองมือเลย

พี่รักหนูนะยังต้องไม่เบื่อ รักแบบนี้ตลอดไป
ขอบคุณนะที่ไม่ทิ้ง ขอบคุณนะ หนูรักพี่นะ
วินาทีนี้ค่ะไม่มีอะไรดีไปกว่ากำลังใจแล้วค่ะ
รักพี่นะ

หอมแก้มทีนึงอ้าว

หอมกลับทีนึงค่ะหอมมาหอมกลับไม่โกง

เดี๋ยวแม่จะร้องเพลงแล้วแม่จะได้ได้ตังค์กลับไปช่วยคุณยายนะลูกนะ
อะตะโกนบอกหน่อยบอกแม่เกลสู้
แม่แก้วชอบชอบ ชก

โชกุลรักแม่เกลแค่ไหน

ความรักของโชกุลช่างร้อนแรง

แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าเกมกันก่อน
เพราะว่าคุณเกลเนี่ยเป๊กว่ามีเรื่องราวอีกมากมายที่เราจะได้คุยกัน
นี่ยังไม่ได้เล่าเรื่องของการฟอกไตอะไรเลย
แต่ว่าเป๊กอยากให้คุณเกลเข้าแข่งขันเกมก่อนเพราะว่าตอนนี้ใจชื้นแล้วกำลังใจมาแล้วจะได้มีสมาธิในการร้องเพลงนะคะ
คุณเกลมารายการของเราร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ

สามแสนบาท ต้อง
การเงินทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราสามแสนบาทนะครับ
ต้องร้องเพลงให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงทั้งหมดแปดเพลงด้วยกัน
แสนที่ตั้งเป้าไว้เนี่ยจะเอาไปทำอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยคือหนูจะเอาไปทำเส้นที่แขนนะคะ

เพราะว่าที่คอหนูมันใช้ไม่ได้แล้ว
ต้องใช้เงินเท่าไหร่คะเปลี่ยนจากที่คอมาย้ายมาที่แขน
เพื่อฟอกไต สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพันบาท

ก็มีแล้วก็ใช้หนี้ให้พ่อใหญ่สองแสนกว่าบาท
หนักอยู่ตรงหนี้ทกศนี้สองแสนกว่าบาท
ก็มาเริ่มกันเลยนะครับที่เพลงที่หนึ่ง

นี่คืออินโทรเพลงแรกค่ะคุณเกล ยากง่ายยังไงบ้างคะ ค่ะ ก็ จะว่ายากก็ไม่ไม่
ไม่ยากมากแต่ว่าง่ายก็ไม่ง่ายเพราะว่ามันนานมากแล้วเพลงนี้จำได้ว่าตอนนั้นที่เคยร้องตั้งแต่ อายุสิบหกสิบเจ็ดได้ ใช่ค่ะก็ไม่ค่อยได้ร้องเพราะว่าห่างหายไปนานก็ ทำงาน บ้าง ค่ะ เพลงนี้เหรอคะ นะฮะ แล้วก็ไม่ได้ร้องอีกเลยเหรอฮะ ห่าง หาย ไปนาน อืม ทำให้เต็มที่นะคะคุณเกล ถ้าพร้อมแล้วจะให้คุณป๋าเริ่มเกมค่ะค่ะ ครับฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่งเพลงนี้มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับจะไม่ถามนัก

จงทำให้เต็มที่บนเวทีร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเราค่ะ เพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
มองดาวใส ผ่านใจเต็มฝัน คนอยู่ทางบ้านจะรู้หรือเปล่า
คืนนี้มีหนึ่งคนเหงา ฝากคำกับดาวบอกว่ายังห่วง
ในวันที่นกบินแรมทาง โบกปีกคว้างอยู่กลางเมืองหลวง
พกความรู้ต่ำกับดวง ติดตามถามทวงหนทางสร้างฝัน
อยู่ห้องเช่ากินข้าวริมทางทำงานรับจ้างได้ตังค์นิดหน่อย
คือความจริงที่ท้าให้ถอยแต่ใจดวงน้อยไม่ยอมไว้วัน
ความฝันและคำสัญญา ก่อนหักใจ ลาบ้านเราวันนั้น
ความหมายไม่เคยแปรพันยังเชื่อสักวันฟ้าคงเข้าข้าง
อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกายข้างกองไฟ ยังมีไออุ่น
กลับจากนายังหอมละมุน กุ่นดอกลาตีลอยลมข้างทาง
อยู่เมืองหลวงยามเหงาทนหนาวโดยเดียวดายตากแสงไฟนีออนก็ไม่สาง
ดังเศษดาวลอยในฟ้ากว้างพรุ่งนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร
หลับตาฝันถึงภาพบ้านเรายังเห็นยอดพร้าวไว้ในแสงเดือน
ลมหนาวคืนนี้ย้ำเตือนผ่านอีกหนึ่งเดือนแล้วในเมืองไกล
เฝ้าฝันถึงวันได้ดี มีงานที่ตามวาดหวังไว้
คือวันหนึ่งที่หัวใจ จะหอบรักไปซบอุ่นไอดิน
เหนื่อยไหมครับเนี่ย เหนื่อยใช่ไหม
เพราะรู้สึกว่าร้องไปแล้วเหมือนจะขาดใจเลยนะฮะ
คุณเกล ระหว่างที่คุณเกลร้องเพลงนะ คุณแม่นั่งร้องไห้แหละ
ไกลไหมคะเวลาไปฟอกไตครั้งหนึ่ง
ไปกลับก็หกสิบกว่าโล
ขาไปกับขากลับแตกต่างกันยังไงบ้าง
ก็คือพอเรานอนฟอกไตเนี่ยเขาจะดึงเลือดใช่ไหมคะ

ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง